ของเรานะคะสำหรับละครเรื่องดอนบ้านดอยปอยบ้านทุ่ง
เป็นตอนแรกไปแล้วบอกเลยว่า feedback เฮฮาลั่นทุ่งของจริง
คุณผู้ชมค่ะนะคะเมื่อวานนี้ค่ะเป็นวันถ่ายปิดกล้อง
คือถ่ายสุดท้ายแล้วปิดกล้องแล้วเมื่อวาน
สำหรับกองละครดอนบ้านดอยปอยบ้านทุ่ง
บอกเลยว่าอัดแน่นจัดเต็มกันทั้งวันนะ
เราส่งผู้สื่อข่าวคนสวยของเราไปน้องทอปาดนะคะ
ไปตามบรรยากาศบุกดูเบื้องหลังหน่อย
รบรถสุดเลยนะได้ภาพได้บรรยากาศมา
นักแสดงทีมงานทุกคนทุ่มสุดตัวสุดใจค่ะ
แล้วก็เสาร์ที่ผ่านมาอย่างที่บอกไปละครออนตอนแรก
ใครไม่ดูพลาดอยู่นะความสนุกมาเปิดก็ฮาเลย
เพราะว่าอัธรสตอนเปิดตัวนักแสดงแต่ละคน
ก็ไม่ธรรมดาฮาน้ำตาเล็ดน้ำตาไหลค่ะ
ส่วนใครที่ดูแล้วเสาร์หน้าตามต่อนะ
เหล่านักแสดงทั้งอินดี้ไฮพี่สมจิตพี่ท็อป
บอกเลยว่าเห็นผลงานตัวเองออนแอร์ปุ๊บเออชื่นใจนะ
หายเหนื่อยเหมือนกันออกอากาศให้คนดู

พอเดินทางมาถึงการถ่ายทำวันสุดท้ายของการถ่ายทำเนี่ย
ใช้เวลาราวอยู่ด้วยกัน๓เดือนนะ
เอมใจเหมือนกันทีมงานครบถ้วนสมบูรณ์ค่ะ
ก็อยากให้ทุกคนติดตามกันไปยาว
รับรองเลยว่ามีหลากหลายเรื่องราวที่เข้มข้นมากขึ้นค่ะ

ทีมงานแบบคือเป็นทีมที่ทำเร่งแข่งกับเวลาทุกวัน
เพราะฉะนั้นมันรู้สึกเรามีน้ำหนึ่งใจเดียวมาก
การทำงานอย่างนี้มันทำให้เราก็มีพลังด้วย

ก็สนุกครับเพราะว่าเราเล่นกันมาสามเดือน

กำลังเรียกว่าทุกอย่างกำลังจูนกันได้เข้าที่
ถ้ามีตอนต่อจะสนุกมากกว่านี้เลย

แต่รับรองว่า อี พี ต่อๆไปเนี่ยต้องสนุกมากๆขึ้นไปเรื่อยๆแน่นอนค่ะ
ก็ฝากด้วยนะคะละครเบาสมองค่ะ
แฟนเนี่ยมีเขาเรียกว่าอะไรนะแบบ
ตั้งจิตให้มั่นเลย เพราะว่ามันวันเดียวเอง
ต้องรอดูเลยแล้วเดี๋ยวรอดูสัปดาห์หน้าให้เต็มที่นะ
ปมหลังๆของของดอนเนี่ยทั้งเรื่องของพ่อแม่หรืออะไรก็แล้วแต่ถ้าใครสงสัยเนี่ยจะได้รู้แน่นอนนะครับ อ่าก็รอ
ติดตามกัน ได้นะว่าเสาร์นี้คู่กัดเอ้ยคู่จิ้นอย่างไฮแล้วก็อินดี้เนี่ยเขา จะเฮฮาอะไรกันขนาดไหนจะมีแกล้งอะไรในละครกันอีกรอติดตามนะคะดอนบ้านดอยปอยบ้านทุ่งค่ะ รอก่อนตัวละครลับเขาต้อง รอนานๆแล item ค่ะ ค่ะ ว่าแต่สายฝนเมื่อไหร่ออกอะฉันรอดู อยู่ อ๋ อ เอ อ จริงเออเอ อ ได้ ข่าวมีบทพูดเยอะมากด้วยเออ พูดเลยโอ๊ย อันนั้นบทใบต องบทใบตอง